ทุกผู้ชมครับต่ออีกสักเรื่องหนึ่งเรื่องนี้เนี่ย
ท่านผู้ชมดูกันหน่อยกันแล้วกันเชื่อไม่เชื่ออย่างไร
แต่เดี๋ยวเราจะตามต่อให้ที่สำคัญคือในด้านของวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์
เดี๋ยวเราต้องถามแน่นะครับแต่วันนี้ดูดูต้นเรื่องเอาไว้ก่อน
มีหมอคนหนึ่งอยู่ที่ร้อยเอ็ด
ดึงลิ้นเพื่อรักษาอำมพลึกอมภาษณ์
ดึงลิ้นอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมเชื่อไม่เชื่ออย่างไรนะฮะ
เดี๋ยวลองดูนะฮะที่เขาลงในติ๊กต๊อกเอาไว้นะครับ
อ้าวปล่อยกรรมไปไปไปไปไปเลยไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย ไปเลยเอาไปเลย
ปล่อยไปเลย เลยเอาวาง วาง วาง วางเลย อ่าวาง วางเลย วางเลยอ่าวาง

เลย ไม่รู้เจ็บหรือยังไรทุกผู้ชมท่านไหน
เคยเจอเคยเจอลักษณะแบบนี้นะฮะหรือพอจะมีความรู้ทางด้านนี้
คนดูหลักแสนหลักล้านนะครับก็ไม่รู้เขาเชื่อกันขนาดไหนด้วยนะครับ
บางคนนี่บอกว่าสร้างคอนเทนต์หรือเปล่าก็มีนี่คนต่างประเทศต่างชาติดูก็มี
ยังมีอีกหลายคลิปนะฮะลองดูอีกสักคลิปหนึ่ง
นี่ฮะ บางท่านส่งข้อความมาบอกโอ้โหถ้าทำกันขนาดนี้ก็ไม่ต้องพึ่งยงพึ่งยาหาหมอกันแล้วมั้ง
นั่นน่ะสิคะ โอ้โหอะไรเนี่ย บางคลิปเนี่ย เขาที่ที่เขาลงเอาไว้นี่ท่านผู้ชมครับ
บอกขั้นตอนการรักษาโรคอำมพลึกให้ด้วยนะฮะ
แล้วอ้างว่าจากคนบางคนเนี่ยช่วย

พอมารักษาตรงนี้เนี่ยเดินได้พูดได้อย่างไม่น่าเชื่อ
ส่วนคนที่เป็นคนรักษาเป็นหมอในคลิป
หมอที่ว่าดึงลิ้นรักษาอำมพลึกอมภาษณ์
ชื่อนายจิตรชัยพวังคามนะเขาเรียกกันว่าหยกลูกหยี
เป็นชาวบึงกาลนะครับ นี่หยกลูกหยีนะฮะ
แต่ตรงตรงสถานที่ของเขาเนี่ยอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับ
เป็นคนทำการนวดคลายเส้นจับเส้นอาการปวดเมื่อยกระดูกทับเส้นประสาทอมพลึกอมพาต
ปวดเมื่อยตามร่างกายแขนขาอ่อนแรง
มารักษากับเขาเข้ามาจับนู่นนี่นั่นดึงลิ้นออกมาหายขาด
อืม หยกลูกหยีบอกว่านี่เขาทำให้เนี่ยเขาช่วยคนไม่มีค่ารักษานะ ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยมีคนเข้าคิวต่อคิวมาให้เขารักษาเนี่ยยาวข้ามปี
ทั้งในพื้นที่ร้อยเอ็ดแล้วก็พื้นที่จังหวัดใกล้เคียง
หรือไม่ก็จะไปที่บ้านก็มี
วันนี้เราไปที่ร้อยเอ็ดนี่เจอพอดีนะครับนายจิตรชัยหรือว่าหยกลูกหยีนะครับ
แล้วกำลังรักษาอาการให้กับนักกีฬาคนนึงนะ
คือ เนี่ย เขาก็ดึงลิ้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะฮะว่าเขาตอบกันว่ายังไงบ้าง
คลิปสั้นๆนะฮะคลิปสั้นๆที่ทำให้เราถ่ายทอดออกมาแล้วเราเห็นแค่ดึงลิ้นนะฮะ
จริงๆบริบทการรักษามันไม่ได้แค่แค่ดึงลิ้นนะ
หัวข้อดึงลิ้นอาจจะอยู่หัวข้อที่สามร้อยก็ได้นะครับ
แต่เราสื่อสารออกมาในช็อตที่สำคัญก็คือดึงลิ้น ย้อนกลับไปเมื่ออดีตนะเมื่อบรรพบุรุษเมื่อศาสตร์ตรงนี้มีจริงนะครับ
อันนี้ต้องขอยืนยันว่าการดึงลิ้นก็ช่วยในการเรื่องของปลายประสาทที่รับรสนะครับ
ลิ้นแข็งพูดไม่ชัดมีอมพลึกใบหน้าร่วมนะฮะ
อันนี้ช่วยได้นะครับการดึงลิ้นแต่ไม่นิยมให้ไปดึงเองนะครับ
ต้องปรึกษาคุณหมอและหมอที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการรักษาอัมพฤกษ์
ลมพังผืดอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าการรักษาของเขาเนี่ยเป็นลักษณะการนวดการจับเส้น
ลิ้นเป็นส่วนหนึ่งซึ่งเป็นศาสตร์ที่มีมานานแล้ว
ท่านผู้ชมท่านไหนเคยทราบศาสตร์ด้านนี้บ้างผม
เราก็ไม่มีความรู้ศาสตร์ด้านนี้จริงนะ

ต้องถามคุณหมอเลยนะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเชื่อนะฮะ
หรือว่าใครจะเชื่อเคยไปมาแล้วอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ไอ้คลิปดึงลิ้นเนี่ยทางหยกลูกหยีหรือว่าจิตชัยพวังคามเนี่ย
เขายืนยันว่าเป็นแค่หนึ่งในขั้นตอนไม่ใช่ทั้งหมด
ก็เหมือนกับจะให้เห็นการรักษาของเขา
ที่เขาบอกเขาเป็นส่งเป็นศาสตร์อย่างที่ท่านฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเคยอยากรักษาแม่
ก็ตั้งปฏิญาณตัวเองว่าจะเป็นหมอนวดหมอจับเส้นนะ
เพื่อรักษาแม่ที่มีอาการปวดเมื่อยทรมาน
การรักษาก็จะเดินทางไปรักษาที่บ้านคนป่วย
หรือไม่ก็มารักษาในสถานที่ของเขา
แต่ช่วงนี้จะเน้นหนักไปทางไปบ้านคนป่วย
เนื่องจากเป็นช่วงโควิดเกรงว่าคนจะมากันเยอะ
ตอนนี้คนมาขอรักษาเยอะมาก
เคยถึงขั้นต้องทำบัตรคิวแจกนะ
เพื่อให้ประชาชนเนี่ยไปรักษาตัวเองกันได้
ส่วนเงินค่ารักษายืนยันว่าไม่คิดนะครับไม่คิดไม่เก็บค่ารักษา
แต่ใครจะช่วยเป็นค่าน้ำมันก็แล้วแต่กำลังทรัพย์
เงินที่ได้จากการรักษาทั้งหมดเอาไปทำบุญทอดกระถิ่นทอดผ้าป่า
เอาไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ในถิ่นธุรกันดาล
เขาบอกกับเราอย่างนี้นี่เห็นไหมเขาก็มีคนมาให้ช่วย
ถ้าอย่างนี้ก็ปกติธรรมดา ใช่ไหม การนวดการอะไร
นวดคลายเส้นอะไรพวกนี้นะฮะแต่ไอ้ดึงลิ้นนี่แหละตรงนี้นี่แหละนะ
เป็นนักกีฬาเยาวชนนะฮะวอลเล็บบอลชายหาด
เขาบอกเขาเจ็บมาจากการแข่งกีฬานี่คุณครูพามานะครับท่านผู้ชมครับ
อย่าเก่ง เก่ง อย่าเก่ง อ่าโอ้ยสั่นเบิดเนาะ อย่าเก่งอย่าเก่งอย่าเก่งอย่าเก่ง
อย่าเกรง โอ้โหแต่เห็นอย่างนี้ผมเริ่มเป็นห่วงแล้ว

ค่ะเขาเจ็บอะเนอะ
ปวดปวดตึงไปน่งไปนวดอะไร
นวดน้ำมัน นวดแผนไทยอันนี้มันก็ปกตินะ

แล้วมาอย่างนี้ก็โอ้โหเห็นแล้วก็เสียวแทนเหมือนกัน
เอาฟังน้องเขาหน่อยหลังจากที่
หมอหยกลูกหยีเขาจับเส้นเขานวดอะไรให้เนี่ยเป็นยังไงนะบ้างนะครับ
เจ็บครับเดินมันเป็นเสียวครับ

อาการนี้มันทรมานใช้ชีวิตได้ปกติไหม
ไม่ครับตอนเป็นทรมานมากครับ

มีถึงร้องไห้ มีครับมีครับ

ดีขึ้นเยอะเลยครับตอนยังไม่ให้หมอหยกทำมันเสียวไปหมดเลยครับ

น้องบอกว่าเคยปวดเข่าจนแบบนอนร้องไห้อะ
เจ็บเส้นเอ็นด้วยเอ็นอักเสบไปกายภาพบำบัดเนี่ย
ก็ไม่หายดีมาหาหมอหยกลูกหยีเออดีขึ้น
อันนี้อันนี้ในส่วนของน้องเขานะ เราก็ไม่ยืนยันนะฮะ ค่ะ
ที่เหลือเดี๋ยวตรวจสอบกันต่อกันแล้วกัน

ทางหลักของการแพทย์เนี่ยลักษณะแบบนี้เนี่ยมันถูกไม่ถูกอย่างไร
ซึ่งการนวดก็ต้องนวดอย่างถูกต้องถูกวิธีด้วยนะ

โอ้โหบางทีวันนี้อาจจะดูดีขึ้นอีกสองวันนี้เดินกระเพลกหรือเดินไม่ได้เลยยุ่ง